นี่เป็นข่าวใหญ่ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับ

เวลาจะขับรถลงอุโมง

เพราะว่าเมื่อวานนี้มีเหตุการณ์เกิดขึ้น

จะผ่านอุโมงลอดทางรถไฟของหมู่บ้าน
ปรากฏว่ารถก็ไปดับกลางอุโมง
แล้วน้ำก็ท่วมทะลักเข้ามานะฮะ

เพราะว่าญาติที่โทรให้มาช่วยเนี่ย

เพื่อจะดูนะครับว่าตกลงแล้วสาเหตุ

ถึงขั้นแบบมิดถึงเพดานขนาดนี้นะครับ

วันนี้นายธนสิทธิ์เมษพันธ์เมือง
ผู้มนวยการสำนักงานเขตประเวทนะครับ

เดินทางไปที่อุโมงหลังที่เกิดเหตุนะครับ

เรียบถนนมอเตอร์เวย์นะฮะ
ไปกับเจ้าหน้าที่สำนักระบายน้ำเขตประเวท

หลังจากที่เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่สูบน้ำจนแห้งสนิทเลยนะ

ผู้ที่ติดอยู่ในรถแล้วก็เสียชีวิตออกมาเนี่ยนะครับ

ที่ซอยอ่อนนุษย์หกสิบห้านะครับ

แล้วก็มุดออกไปเนี่ยจะเป็นถนนเรียบมอเตอร์เวย์ได้นะครับ

ทางพอเขตประเวทบอกว่า

เพราะจากการมองด้วยสายตาพบว่า

เป็นคลื่นน้ำที่ไหลมาในอุโมง

น้ำที่ซึมเข้ามามีลักษณะดำคล้ำ

ซึ่งทางสำนักงานเขตประเวศยังไม่สามารถสรุปได้ว่ามันมาจากน้ำในบ่อพักน้ำ
หรือว่าเป็นน้ำที่มันย้อนไหลเข้ามาจากอุโมงเนี่ยไหลมาสู่อุโมงเนี่ยมาจากทางไหน
เพราะบริเวณข้างเคียงที่เกิดเหตุมันก็ไม่ได้มีแหล่งน้ำไม่มีลำทาน
ส่วนบ่อพักน้ำก็ไม่ได้รั่วซึมไม่ได้เกิดการชำรุดตามกระแสข่าวที่มีมาก่อนหน้านี้
คิดว่าน้ำเข้าแน่นะครับคิดว่าน้ำเข้าแน่เนื่องจากเราสูบน้ำนะฮะอย่างที่ผู้สื่อข่าวได้เห็นว่าเราทำไม่เลยนะครับตั้งแต่เมื่อวานนะจนถึงวันนี้ก็ยังสูบไม่หยุดเลยจนต้องมีน้ำเข้ามาก็อย่างที่เราคาดการไว้ว่าเราทำแล้วก็ต้องการรู้ว่า หาจุดมันให้ได้นะครับ
ซึ่งตอนนี้ก็พอรู้บ้างแล้วนะครับพอรู้บ้างแล้วจากทีมงานของฝ่ายโยธาเขตประเวศนะครับ
สำหรับบ่อพักน้ำตรงนี้นะครับทุกผู้ชมครับเป็นบ่อพักน้ำเสียของหมู่บ้านนะครับ
แล้วก็อุโมงด้วยสร้างไว้ด้านข้างของอุโมงมีความลึกสิบเมตร
กว้าง ห้าจุดห้า เมตร ยาว หกจุดห้า เมตร จะมีเครื่องสูบน้ำระบายน้ำเข้าสู่ระบบบำบัดน้ำเสียของหมู่บ้าน
ก่อนจะปล่อยสู่ท่อระบายน้ำตามระเบียงของกรทมตามระเบียบของกรทมนะครับเนี่ยตามภาพที่ท่านเห็นนะครับ
บ่อพักนี้รองรับน้ำได้ประมาณสามร้อยลูกบาทเมตรแต่น้ำในอุโมงขณะเกิดเหตุมีปริมาณน้ำอยู่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย ลูกบาทเมตร
ซึ่งผู้อำนวยการเขตประเวศยืนยันว่าถ้าน้ำมันย้อนออกมาจากถังพักแล้วเข้าอุโมงค์อะ มันไม่มีทางท่วมจนมิดอุโมงค์ขนาดนั้นไม่สูงขนาดนั้น ค่ะ
แล้วก็มีประเด็นที่ว่าทำไมรปภหรือว่าพนักงานรักษาความปลอดภัยของหมู่บ้านไม่แจ้งเตือนไม่บอกลูกบ้านว่าน้ำท่วมอุโมงอยู่ไม่มีป้าย
ไม่แจ้งเตือนไม่บอกเหรออะไรแบบนี้นะคะเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของหมู่บ้านให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราแบบนี้ค่ะ
วันที่เกิดเหตุเนี่ยเครื่องสูบน้ำไม่ได้เสียนะคะแต่ว่าเป็นทางหมู่บ้านปิดระบบสูบน้ำออกจากอุโมงค่ะ

ใช่ แต่ใครเป็นคนปิด หรือปิดเพราะอะไรยังไม่รู้
ส่วนเรื่องไฟส่องสว่างยอมรับว่าเจ้าหน้าที่ที่ป้อมรปภเป็นคนปิดไฟ เพราะช่วงสี่ห้าทุ่มเนี่ยน้ำในอุโมงค์เริ่มสูงแล้วอืม
ก็เอาเก้าอี้เอายางรถยนต์ไปกั้นเส้นทางไม่ให้คนในหมู่บ้านเข้าออกทางนี้
แล้วก็บอกกับลูกบ้านที่จะเข้าทางฝั่งถนนเรียบมอเตอร์เวย์ค่ะ ว่าให้ไปเข้าทางฝั่งปากซอยอ่อนนุชหกสิบห้าแทน
จากนั้นเนี่ยรอปภเวรกลางคืนเขาตัดไฟส่องสว่างภายในอุโมง
เขาให้เหตุผลว่าก็มันมีน้ำท่วมไงก็เลยต้องตัดไฟไงกลัวไฟรั่วกลัวมีคนถูกไฟช็อต
ก็เลยปิดไฟก็เลยยิ่งมืดกันไปใหญ่อะค่ะ
ระบบบำบัดไอ้ระบบพวก ส่งออกไปอย่างเงี้ย มันเสียเหรอวันที่เกิดเหตุอะครับ ระบายน้ำ ครับมีครับ ไม่เสียนะครับเขามันมีการตรวจสอบนะช่วงกลางคืน เจ้าหน้าที่ของช่างนิติไอ้ซ่อมบำรุงเขามาตรวจสอบว่าใช้ได้
น้ำมันหนุนขึ้นมาจากข้างนอก
เหตุการณ์อย่างนี้ไม่มี ครับรถเข้าออกสะดวกกว่าครับ เพราะถ้าเกิดว่ามีน้องน้ำขังเนี่ยเขาจะแจ้งทางฝ่ายซ่อมบำรุงฝ่ายนิติมา ไม่มีด้วย
ส่วนคนในหมู่บ้านนะคะก็ให้ข้อมูลว่า
เดิมทีอุโมงนี้ก็มีน้ำขังตลอดเวลาอยู่แล้วอะค่ะ ครับ
ไม่ใช่ว่าจะมีน้ำขังเฉพาะช่วงที่ฝนตกนะคะ
อืมแต่ที่แปลกใจก็คือทุกครั้งระดับน้ำในอุโมงจะสูงแค่หน้าแข้ง
หรือถ้าสูงกว่าปกติก็อยู่แค่หัวเข่าถึงเอวเนี่ยค่ะถึงเอวนี่คือสูงสุดละ
ทุกคนในหมู่บ้านก็เลยแปลกใจว่าทำไมครั้งเนี้ยท่วมสูงมากสองเมตรครึ่งแล้วก็ท่วมสูงจนโอ้โหมิดมิดอุโมงค์อะค่ะ อืม ก่อนหน้านี้มันมันเคยมีเหตุการณ์อย่างนี้ไหมพี่ อยู่มากี่ปีแล้วที่เนี่ย ไม่มีนะไม่เคยเห็นนะ ผมนี่อยู่มา

แต่ทางสำนักงานเขตก็ยังไม่รู้ว่ามีการขออนุญาตสร้างอุโมงค์ที่เขตหรือว่าที่สำนักโยธา
จากข้อมูลก็รู้แค่ว่าอุโมงนี้มีความลึก สาม เมตร กว้าง สิบ เมตร
ในเชิงของการออกแบบแล้วเนี่ยตามหลักการน้ำต้องไม่สามารถไหลหรือซึมเข้าไปในอุโมงค์ได้นะคะ
ทางเขตคาดว่าอุโมงนี้น่าจะขาดการบำรุงรักษา เพราะว่าตามหลักแล้วการดูแลรักษาอุโมงค์เป็นพื้นที่ของเอกชน
เอกชนก็ต้องดูแล ทางเขตไม่สามารถเข้าไปดูแลได้
จนถึงตอนนี้ในอุโมงยังมีน้ำไหลเข้าไปเติมอยู่เรื่อยค่ะคุณผู้ชม
หลังจากนี้เนี่ยทางเขตจะเปิดเครื่องสูบน้ำของหมู่บ้านแล้วก็จะติดตั้งเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่เพิ่ม
เพื่อระบายน้ำออกจากอุโมงแล้วก็จะหาจุดว่ามันมีจุดไหนที่มีรอยรั่วซึมบ้างหรือเปล่า
เพื่อหาสาเหตุในเบื้องต้นก่อนนะคะเพราะว่าตอนนี้ทางนิติกรหมู่บ้านยังไม่ได้ส่งรายละเอียด
หรือแบบแปลนอะไรไปให้ทางเขตเลยแล้วก็ทางเขตได้เรียกนิติกรของหมู่บ้านให้มาชี้แจงแล้วค่ะ
ทางหมู่บ้านเขาบอกเขาขออนุญาตการรถไฟ เพราะว่าเป็นอุโมงลอดทางรถไฟเนี่ย ค่ะ
ทางนิติกรหมู่บ้านนะครับวันนี้ได้ไปชี้แจงเหตุที่เกิดขึ้นกับทางผู้มนวยการเขตประเวทแล้วนะครับ
โดยระบุว่าในวันที่เกิดเหตุได้ส่งข้อความแจ้งเตือนไปยังกลุ่มไลน์ของลูกบ้านแล้ว
เพื่อแจ้งการปิดใช้เส้นทางเข้าออกอุโมงด้านหลังหมู่บ้าน
เนื่องจากมีปริมาณระดับน้ำสูงกว่าปกติ
แต่ว่าผู้ประสบเหตุอาจไม่ได้เช็คข้อมูลอันนี้นิติกรเขาอ้างนะ
ล่าสุดก็ไปมีปัญหาก็คือตอนที่เกิดเหตุเนี่ย
รอปภฝั่งในหมู่บ้าน อาจจะไม่ทราบว่าที่อุโมงมีระดับน้ำสูง
จึงทำให้มีการปิดทางเข้าออกของหมู่บ้านเพียงจุดเดียว
คือฝั่งริมถนนเรียบมอเตอร์เวย์สายกรุงเทพชนบุรี
ก็คืออุโมงนี้ปกติจะมีขาเข้ากับขาออก

แต่ขาจะออกรอปภไม่ยอมปิด

จะออกจากหมู่บ้านก็มาใช้ทางอุโมง

ก่อนที่ผู้เสียชีวิต

ไม้กั้นมันก็เลื่อนเปิดแล้วก็สามารถ

เรื่องระบบไฟและการหยุดเดินเครื่องสูบน้ำ
นิติกรหมู่บ้านแจ้งกับสำนักงานเขตประเวท
บอกว่าทางหมู่บ้านประเมินสถานการณ์แล้ว

ไปเป็นจำนวนมากเพราะวันเกิดเหตุ
มีฝนตกหนักการสูบน้ำโดยเครื่อง
สูบของหมู่บ้านไม่สามารถสูบ
ทางนิติกรหมู่บ้านแจ้งกับสำนักงานเขตประเวท
มาได้ทางหมู่บ้านก็เลยให้รอปภประจำ

เดินเครื่องสูบน้ำเพื่อ
รอให้ฝนหยุดในช่วงเช้าก่อนแล้วค่อย
เดินเครื่องต่อ แต่คุณไม่กั้นทั้งสอง
ทางกั้นแต่ทางเข้าว่าห้ามเข้า
แต่ไม่กั้นทางหมู่บ้านว่าห้ามออก

ดับก็เพราะว่าสายไฟส่อง

เดียวกับเครื่องสูบน้ำ พอดับเครื่อง
สูบน้ำไฟอุโมงก็ดับเขาก็ไปติด
อยู่ในความมืดแล้วก็ไม่กล้าออกมาก็เลยโทร

ชีวิตอยู่ในรถ อ่า เขาบอก
ว่าเอ่อเขาแจ้งในไลน์แล้วว่า
ปิดปิดการ

ของหมู่บ้านเป็นยังไงเขาบอกเขา

การใช้แล้วนะครับแล้วก็

แล้วก็ ปัดปัญหา

อาจจะพักระบบเครื่องแล้วก็ค่อยมาหาทางสูบใหม่
แต่ช่วงแรกเนี่ยก็เป็นเป็นข่าวที่สับสน
น้ำท่อแตกน้ำรั่วอะไรจริงมันไม่ใช่
อย่างที่ผมไปตรวจนะฮะว่าผมไปเปิดเอง
ก็รู้แล้วว่ามันอยู่ในสภาพปกติ
อุโมงนี้เป็นอุโมงเอกชนนะครับเราต้องเข้าพื้นที่หมู่บ้านก่อน
ถึงจะรอดอุโมงนี้ได้เอ่อ อุโมงเนี้ยมี เอ่อ
ป้อมยามเนี่ยหัวกับท้ายอุโมงค์เพราะฉะนั้นก็มีอยู่สองจุด
ถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกจะสามหรือสี่จุดนะครับ
ตรงนี้แต่ในส่วนของช่วงอุโมงเนี่ยมีสองจุด เพราะในช่วงอุโมงสองจุดเนี่ยก็หัวท้ายจริงๆมันบล็อกได้อยู่เลยนะครับ
เพราะว่าพอออกปุ๊บก็ต้องลงอุโมงค์อย่างเดียวจะไปไหนไม่ได้แล้ว ถ้าปิดจากตรงนั้นก็จบแล้วครับ
ตรงนั้นก็เพียงพอละ นะฮะ วันนั้นไม่ได้มีฮะมีแต่ไม้กระดกอย่างเดียว
พอไม้กระดกเสร็จปุ๊บมันก็ถือว่าเป็นปกติไม่จำไม่ได้กั้นอะไร
เขาก็คิดว่ามันไปได้ตามปกติไม่มีเหตุการณ์อะไร

ก็ผู้เสียชีวิตคือนางสาวพานุมาตรแทร่แต้นะครับ
อายุสี่สิบเอ็ดปีนะครับ
วันนี้ทางครอบครัวของผู้เสียชีวิต
ได้นำโรงที่บรรจุศพผู้ตายมาทำพิธีอันเชิญดวงวิญญาณ
เพื่อนำไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนาที่วัดกระทุ่มเสือปลา
โดยทางครอบครัวตอนนี้ก็ยังโศกเศร้ายังทำใจไม่ได้นะครับ
ได้นำศพของนางสาวพานุมาตรไปประกอบพิธีทางศาสนา

มีกำหนดพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพทั้งหมดห้าคืน
หลังจากนั้นทางครอบครัวจะนำศพไปฝังดินร่วมกับบรรพบุรุษที่จังหวัดชนบุรี
ตามความเชื่อของคนไทยเชื้อสายจีนนะฮะ
แต่ก่อนที่คุณพนุมาตรจะขับรถกระบะแล้วก็เครื่องไปดับอยู่คาอุโมง
แล้วก็น้ำท่วมจนมิดอุโมงจนเสียชีวิตเนี่ยนะคะ

แต่ว่ายังโชคดีที่คนมาช่วยเอาไว้ได้แล้วก็เกิดก่อนยังไม่ดึกมากอะค่ะ

ตอนนั้นเนี่ยน้ำอยู่สักประมาณกันชนรถเองอะนะคะ
ชาวบ้านก็เอารถกระบะมาลากขึ้นไป
กว่าจะช่วยได้เนี่ยก็เที่ยงคืนกว่าเที่ยงคืนยี่สิบห้านาที
แล้วหลังจากนั้นไม่นานนะคะ
คุณพานุมาตรก็ขับกระบะเข้าไป
แล้วก็เกิดเหตุสลดขึ้นนะคะ

ป้อมยามเที่ยงคืนยี่สิบเจ็ดนาที

คุณพานุมาตรขับมาออกมาจากหมู่บ้าน

ก็คงจะไม่ขับลงไปเนี่ยค่ะ
พอขับลงไปปุ๊บคือน้ำมันท่วมอะนะคะ
แต่คุณพานุมาตรคงเข้าใจว่ากระบะสูง
ก็ลุยไปต่อคาดว่าจะไปต่อได้
แต่พอไปถึงกลางอุโมงก็ดับ

เธอก็โทรศัพท์หาญาติเพื่อขอความช่วยเหลือ
ช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืนสี่สิบสามนาที
ก็บอกทางญาติว่าน้ำท่วมครึ่งรถแล้วตอนนั้น
ระดับน้ำในอุโมงก็เพิ่มขึ้นเรื่อยนะคะ

แล้วก็ทะลักเข้าไปในอุโมงอย่างต่อเนื่อง
จนน้ำเนี่ยท่วมเต็มอุโมง

ร่างของเธอเนี่ยลอยติดอยู่บนเพดานของรถนะคะ

ก็เร่งสูบน้ำออกจากอุโมงตั้งแต่เช้า

กว่าน้ำจะลดเนี่ยบ่ายสามโมงนะ

โตโยต้าสีดำทะเบียนเจ็ดกไก่ต่อเต่า
แปดศูนย์ กรุงเทพมหานครของคุณพานุมาตร

กว่าจะนำรถขึ้นมาได้ก็ช่วงเย็นแล้วอะค่ะ

เราได้เล่าคุณผู้ชมไปบ้างแล้วในเบื้องต้นนะคะ
ว่าถ้าเราต้องไปเจอกับสถานการณ์แบบนี้

วันนี้ก็เลยให้คุณภาคภูมิสาธิตให้ดู

เราจะเอาตัวรอดในลักษณะคล้ายๆกันแบบนี้ได้ยังไงค่ะ

มีคนขับรถไปติดอยู่ในอุโมง
แล้วก็น้ำท่วมเข้ามาจนมิดอุโมง

คืนวันเกิดเหตุนั้นเกิดอะไรขึ้น
และสภาพพื้นที่ของอุโมงเป็นอย่างไรนะครับ

เป็นอุโมงทางลอดทางรถไฟครับ

ขออนุญาตการรถไฟแห่งประเทศไทยทำขึ้น

จะไปเจอถนนเรียบมอเตอร์เวย์นะครับ

ถ้าดูจากจุดต่ำสุดตรงพื้น
แล้วก็ขึ้นถึงจุดบนสุดตรงเพดานของอุโมงเนี่ย
ความสูงทั้งหมด สองจุดห้า เมตรนะครับทุกผู้ชมครับ

รถที่สูงเกิน สองจุดสี่ เมตรนั้นผ่านไม่ได้

อุโมงแห้งก็ผ่านเข้าออกกันได้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ

ปกติแล้วถ้าฝนตกแล้วมีน้ำท่วมขังนะครับ
อุโมงตรงนี้หรือว่าอุโมงที่ไหนก็แล้วแต่
เขาจะมีระบบของท่อสูบน้ำ
มีเครื่องสูบน้ำมีปั๊มน้ำท่อระบายน้ำ

แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่า

พบว่าปั๊มน้ำในคืนนั้นไม่ได้เปิดไม่ได้ทำงาน
แล้วนี่ฮะปรากฏว่าผู้หญิงที่เสียชีวิต
เธอขับรถกระบะคันนี้ออกมาจากหมู่บ้านครับท่านผู้ชม
ก็จะใช้ทางลอดอุโมงทางนี้เพื่อจะผ่านออกไป
ก็คงเหมือนกับช่วงเวลาปกติที่ใช้อุโมง
แต่พอขับมาถึงกลางอุโมง

น้ำเนี่ยท่วมประมาณครึ่งล้อรถกระบะนะครับ

ทำให้ต้องหยุดอยู่ตรงนี้
ผู้หญิงที่เสียชีวิตตามรายงานบอกว่า

แล้วช่วงนั้นประมาณตีสองก็คงมืดด้วยอยู่ในอุโมง

โทรศัพท์ไปหาคนที่อยู่ที่บ้าน

และในขณะที่เธอกำลังรอการช่วยเหลือ
อยู่ที่รถที่ติดอยู่ที่กลางอุโมงนะครับท่านผู้ชม
ปรากฏว่าฝนที่ยังตกอยู่นั้น

แล้วก็มีน้ำมาจากช่องทางอื่นด้วย

ความสูง สองจุดห้า เมตรนะครับ

รถกระบะที่หญิงสาวผู้โชคร้ายคนนี้อยู่นั้น

และตัวเธอก็ยังติดอยู่ในรถ
ไม่สามารถออกมาจากรถได้

ลดระดับน้ำลงมาหน่อยกันแล้วกันนะครับ

จะได้พูดคุยกันง่ายขึ้น
ผมจะได้หายใจง่ายขึ้นด้วยนะครับ
เพราะตอนนี้ผมกำลังจะบอกท่านผู้ชมว่า
ถ้าเราเจอกับสถานการณ์คับขันแบบนี้

เราจะเอาชีวิตรอดออกมาจากรถ

เดี๋ยวจะทำเป็นภาพอธิบายให้ท่านเห็น

หากท่านพบว่าระดับน้ำสูงถึงหัวเข่า
ท่านไม่ควรขับฝ่าเข้าไปนะครับ

หากเห็นว่าน้ำนั้นท่วมถึงระดับต้นขา

ที่จะทำให้เครื่องยนต์นั้นดับกลางทาง

แล้วคิดว่าตัวเองต้องสามารถออกไปได้

ต้องรอให้รถหมดแรงกระแทกจากน้ำซะก่อนนะครับ

ฉะนั้นท่านอาจจะถูกแรงน้ำ

นิ่งแล้วก็หาทางออกจากรถ

เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับ

หนาแน่นน้อยกว่ากระจกด้านหน้ารถของตัวท่าน
เราสามารถลดกระจกลงเพื่อออกมาได้

ยังสามารถใช้งานได้อีกประมาณ

แต่หากรถถูกน้ำท่วมถึงระดับกระจก

เพราะแรงดันน้ำเช่นเดียวกับประตูนะครับ

จะทำให้ความดันภายนอกและภายในรถ

เราก็จะสามารถเปิดประตูออกไปได้
โดยให้ผลักประตูออกไปจนสุดแรงเลยนะครับ
แต่หากไม่สามารถปลดล็อกประตูได้

งัดหรือทุบกระจกให้แตก

เพื่อให้พ้นน้ำทันทีให้เร็วที่สุด

หากเราเจอสถานการณ์คับขัน

คือตั้งสติให้ดีแล้วหาทางเอาตัวรอดให้ได้ตามวิธีต่างที่
นำกันไว้แต่ทางที่ดีที่สุดก็คือถ้าเราเห็นว่ามีน้ำท่วมน้ำขังแล้วไม่มั่นใจไม่มีเพื่อนร่วมทางเลยนะครับที่อยู่ข้างหน้า

อย่าขับรถฝ่าไปอย่าฝืนไป

นี่แหละค่ะก็คือวิธีเอาตัวรอดนะคะ

แต่สิ่งที่สำคัญมากสำคัญที่สุดเลย